หัวใจหลักสำคัญในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คือการมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิต และเปิดโอกาสให้กลุ่มสตรีสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ประเทศไทยเรานะครับก็พูดตรงๆก็ง่ายๆเนี่ย ครอบครัวสังคมอยู่ได้เนี่ยนะครับก็มีสุภาพสตรีนะครับหรือว่าผู้หญิงที่เป็นกำลังหลักนะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการดูแลครอบครัว อบรมสั่งสอนลูกหลานนะครับให้ให้ เป็นคนดี
เพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยได้จัดงบประมาณจำนวนมาก

ตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เพื่อที่จะให้สตรีทั้งประเทศนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน
แล้วก็เอาเงินทุนนั้นเนี่ยไปใช้ลงทุนทำมาหากิน
ก็ให้ผู้หญิงของเราเนี่ยนะครับรวมตัวกัน
อย่างน้อยเนี่ยสามคนตั้งเป็นกลุ่มอาชีพที่สนใจ
ได้กลุ่มละ สองแสนบาท
เอาไปใช้ทำมาหากิน
ครอบครัวของสตรีไทยเนี่ยจะสามารถ ลืมตาอ้าปาก
แล้วก็ โดยอาศัยเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ย ได้โดยสะดวกเนี่ย
ผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาล
ที่ที่ได้ ให้ โอกาสกับผู้หญิงไทยเราครับ